ดูอีกหนึ่งกรณีนะคะที่ก็ยังคงเป็นที่ถกเถียงพูดคุยกันอยู่ในโลกโซเชียล
ก็คือกรณีที่มีรถเฉียวชนกันที่เชียงใหม่จนทำให้รถคันหนึ่งตกคลอง
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตซึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือเซนติเมตร
เป็นทั้งสไตลิสต์แล้วก็พิธีกรชื่อดังรวมถึงเพื่อนที่นั่งมาด้วยกัน
ก็คือคุณโจ้สุภกิจเสียชีวิตไปด้วย
ล่าสุดนะคะสาวคู่กรณีที่ขับวีออสสีดำเนี่ย
หลังจากที่ช็อกเข้าโรงพยาบาลไปตอนนี้ก็ได้สติแบบโอเคแล้วตั้งสติได้แล้ว
เนี่ยค่ะไปที่นครนายก ที่เห็นใส่เสื้อเสื้อลายๆเนี่ยคือคุณแม่ของเซนติเมตรนะคะ
มาขอขมาศพเซนติเมตรแล้วก็ร้องไห้
คุณแม่ก็กอดแม่ของเซนติเมตรนะคะก็กอดแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไร
เข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น มาหาก็โอเคแล้ว
คือก่อนหน้านี้พ่อของเซนติเมตรเขาบอกว่าอยากให้คนที่ก่อเหตุมาขอโทษ

ขอแค่มาขอโทษแค่นี้จะไม่เอาเรื่องเอาความ
สาวที่ขับรถเก่งวีออสสีดำที่เป็นคู่กรณีเนี่ยหลังจากที่หายช็อกออกจากโรงพยาบาลมาได้
ก็รีบเดินทางมาที่วัดรังศรีโสพลในจังหวัดนครนายกเลยนะคะ
เคารพศพของเซนติเมตรแล้วเนี่ยคุณแม่กอดแล้วก็คุณแม่คุณแม่ปลอบด้วยนะ
เพราะว่าคือนางสาววิจิตราเองก็มาในสภาพแบบ
น้ำตานองหน้าเหมือนกันคือรู้สึกแย่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
แม่ก็กอดปลอบเนี่ยแม่พูดอ่านปากแม่ออกเลยว่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแม่ยังยิ้มให้แล้วก็รูปหลังรูปไหล่
ไม่เป็นไรมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากเกิดขึ้น
มันเกิดขึ้นไปแล้วอย่าไปเสียใจมันแก้ไขอะไรไม่ได้
ครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจเอาความ
ซึ่งนางสาววิจิตราเองก็บอกคุณแม่นะคะว่าขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ไม่ได้อยากให้เกิดและเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนที่สำคัญมาก
มาก น้องก็มาแล้วเนาะก็ดีใจที่น้องได้ทำเนี่ย
มาขอเข้ามาพี่เมฆมาอะไรเรา
คือทางพ่อทางแม่ก็ไม่ได้ติดใจเอาความน้องอยู่แล้วไง
แต่แค่เห็นน้องมาวันนี้ก็ดีใจแล้วเนาะ
ต่อไปหนูเนี่ย หนูมาวันเผามาหามาส่งพี่เมตร
แล้วหนูก็ โล่งแล้วทีนี้

ที่หนูทำผิดพลาดไปหนูอยากพูดอะไรพูด

หนูไม่ได้ตั้งใจจริง
ต่อไปนี้ก็ คือครั้งนี้มันเป็นบทเรียนที่สำคัญของหนูเลย

คือคุณแม่ไม่ได้มีน้ำเสียงโกรธหรือว่ามีท่าทีไม่พอใจเลย

คือไม่เข้าใจเพราะโกรธไปก็แก้ไขอะไรไม่ได้
ไม่ได้ทำให้คุณเมตรฟื้นขึ้นมาได้
ว่ามันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดนะคะ

นางสาววิจิตราเองก็ได้ไปเคารพศพของเซนติเมตร
แล้วก็พูดคุยกับคุณพ่อก็คือนายสิริรัตน์เข็มนาคด้วย

ดีแล้วที่ได้เดินทางมาขออโหสิกรรมให้แก่กันและกัน

ซึ่งนอกจากจะไปที่นครนายกแล้วเนี่ยนะคะ
นางสาววิจิตรากับญาติเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะเอาเงินมามอบให้กับพ่อแม่ของเซนติเมตรด้วย

เพราะว่าก็ไม่ได้อยากจะเรียกร้องค่าเสียหายอะไร
เธอก็เลยนำเงินส่วนนี้ถวายให้กับวัดรังศรีโสพลแทนค่ะ
แล้วก็ก่อนหน้าที่จะอันนี้นี่คือคุณพ่อนะ
เธอก็มาไหว้ขอขมากราบขอโทษคุณพ่อด้วยเหมือนกัน
ทีนี้ก่อนที่จะมาที่วัดรังศรีโสพลเนี่ยนะคะ
นางสาววิจิตราเองก็ไปที่วัดธาตุทองด้วย
เพราะว่าศพของคุณโจ้เนี่ยตั้งอยู่ที่วัดธาตุทอง

ก็ไปขอเข้ามาศพของคุณโจ้สุภกิจด้วยนะคะ